ต้องไขปริศนาครับว่าคนก่อเหตุนั้นคือใคร
ผู้หญิงคนหนึ่งเธอบอกว่าเล่นแอปหาคู่
แล้วไปถูกใจกับผู้ชายคนหนึ่งรู้จักกันทางออนไลน์
ฝ่ายชายชวนกินข้าวน้องเดี๋ยวพี่ไปรับที่บ้านนะ
ขึ้นรถไปเสร็จปั๊บฝ่ายชายพยายามจะขืนใจเธอฮะ

วินาทีนั้นคือโป๊เปลือยอะ ค่ะ

ไปดูกันว่ามีใครช่วยเธอได้หรือไม่ฮะ
มา รีบไปจากตรงนี้ก่อนรีบขึ้นมา เราไม่รู้หรอว่าเขาอยู่ตรงแถวนี้หรือเปล่า พี่พี่นั่งรถอะไรมา
เสียงผู้ชายในคลิปนี้เป็นพลเมืองดีนะฮะ
เดี๋ยวจะพาไปโรงพักนะครับผู้หญิงเธอบอกว่าคือหนูเกือบจะโดนปล้ำมา

ที่เธอบอกในคลิปเลยแล้วที่มันมืดเนี่ยเพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มกว่า

ยนที่ผ่านมานะครับพลเมืองดีเนี่ยที่เขากล้าช่วยในช่วงกลางดึก
แล้วเห็นผู้หญิงมายืนอยู่ริมถนนสภาพเสื้อผ้าก็ไม่ใส่โป๊เปลือยเนี่ย
เพราะเขามีแฟนมาด้วย อุ่นใจครับมีคนมาด้วยบนรถก็เลยกล้าสอบถาม
แล้วก็ให้ความช่วยเหลือคลิปนี้มีการเอามาโพสต์แล้วเล่าให้ฟังบอกว่า
จังหวะที่ขี่มอเตอร์ไซค์กลับจากตลาดพร้อมกับแฟนเจอผู้หญิงคนหนึ่ง
ส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือสภาพเธอคือโป๊เปลือย
และพอถามเธอบอกว่าเธอเกือบจะถูกปล้ำแล้วหนีออกมาได้
ส่วนคนก่อเหตุเห็นว่าหนีไปแล้วตัดสินใจจะพาเธอไปโรงพักเพื่อแจ้งความครับ
เท่าที่คุยทางผู้หญิงเนี่ยเธออ้างว่ารู้จักกับผู้ชายในแอปพลิเคชันหาคู่
แล้วก็นัดกันไปกินข้าวนอกบ้าน ฝ่ายชายเอ่ยปากเดี๋ยวขับรถไปรับเธอถึงบ้านครับ ค่ะ
พอขึ้นรถเสร็จระหว่างทางฝ่ายชายพยายามจะขืนใจเธอเธอเลยต้องต่อสู้ขัดขืนแล้วหลบหนี
อันนี้ไล่เรียงเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมดูไปพร้อมๆกันตามหน้าจอนะฮะ จากจุดเริ่มต้นรู้จักทางออนไลน์แล้วสุดท้ายคือเกือบ
เกือบถูกย่ำยีบนรถ พลเมืองดีโพสต์ข้อความแล้วก็รูปถ่ายที่พาผู้เสียหายไปที่โรงพักอืม
สภ.เมืองสมุทรสาครครับเดี๋ยวต้องตามกันต่อเรื่องนี้กับตำรวจด้วยนะฮะ แต่ระหว่างนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปตามความคืบหน้ากันว่าจุดเกิดเหตุมันเป็นยังไงด้วยวันนั้นหลังจากส่งเธอที่โรงพักเสร็จพาเธอไปส่งที่บ้านแล้วเรามีโอกาสได้พูดคุยนะฮะเดี๋ยวลองฟังหน่อยว่าตอนนั้นเนี่ยมีข้อมูลเพิ่ม ค่ะ

ไม่ได้ใส่เสื้อเลยพี่พอดีผมมาเจอก็เจอเขาโป๊เปื่อยเลยใช่ เออผมก็ เกงก็คือรูดอยู่เลย
คือเหตุการณ์นี้มันก็สะเทือนใจลูกผู้หญิงนะครับแต่ก็เดี๋ยวก็ต้องตรวจสอบเพิ่มเติม
วันนี้คุณเขี้ยววิมลวันลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุเป็นริมถนนพระรามสองตรงบริเวณนี้ครับคุณผู้ชม
อยู่ในตัวเมืองสมุทรสาครนะครับถ้าว่ากันว่ากลางวันเนี่ยก็รถวิ่งขวักไขว่แต่กลางคืนเนี่ย มันก็อาจจะมีนานๆผ่านมาสักคันสองคัน
ข้างถนนมีพงหญ้าหนาทึบครับและพลเมืองดีคือคุณประชาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบพฤศจิกาสามทุ่มครึ่ง
เขากับแฟนมาจากตลาดถนนบริเวณจุดนี้ถ้าเป็นตรงนี้ตัดเข้ามาจากถนนหลักเนี่ยก็ค่อนข้างจะเปลี่ยวนะฮะ
ผู้เสียหายคือวิ่งหน้าตาตื่นลงมาจากรถกระบะสีขาวสภาพเปลือยท่อนบน
เธอจะวิ่งเข้าไปในพงหญ้าแต่เข้าไปไม่ได้ก็เลยมาโบกขอความช่วยเหลือโบกอยู่ริมถนนตรงนี้

พาไปแจ้งความแล้วก็พาไปส่งที่บ้าน

ผมเห็นผู้หญิงโป๊เปื่อยนี่แหละครับ
วิ่งออกมาคือมันมันไม่ปกติแล้วล่ะ

แต่ว่าผมแบบยังพอมีสติไงถ้าเกิดเหตุอะไรอย่างนี้
เราต้องรีบพาออกจากที่เกิดเหตุก่อนดีกว่า
เผื่อว่าเขาย้อนกลับมาแล้วเราไม่รู้ว่าเขามีกี่คน
ที่แรกเขาก็ตัวผมเองนี่มากกว่ากลัว
กลัวว่านี่คือเป็นแผนหรือเปล่าเพื่อให้ผมจอดหรือเปล่า
อ่าเพราะว่าผมคิดกลัวตอนนั้นนะ
ว่าเป็นนี่เป็นแผนของเขาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้

อันนี้คือพลเมืองดีนะครับที่หยิบยื่นความช่วยเหลือ
คุณเคี่ยววิมลวันของเราเนี่ยได้คุยกับทางญาติผู้เสียหาย

เธอยังไม่พร้อมให้ข้อมูลใดทั้งสิ้นนะ ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาบอกว่าอยากฝากไว้เป็นบทเรียนสำคัญ

กลัวคนก่อเหตุจะย้อนกลับมา
เพราะอะไรเขารู้ไงครับว่าบ้านของผู้เสียหายอยู่ที่ไหน

ผมเล่าเรื่องนี้ก็เลยจะไม่เล่าพิกัดจุดเกิดเหตุที่เป็นบ้านของเธอ
เอาเป็นว่าแค่รู้ว่าเธอวิ่งมาขอความช่วยเหลือตรงไหน
แล้วคุณตำรวจในพื้นที่ช่วยตามต่อให้หน่อย

ตอนแรกก็อยากให้ให้เป็นให้เป็นบทเรียนกับผู้ก่อเหตุ
แต่ว่าในมุมหนึ่งคือครอบครัวบอกว่า

เพราะว่าเขาไม่มีใครคอยอยู่ดูแลตลอดเวลาไงครับพี่

หมายถึงว่าถ้าผู้ก่อเหตุไม่รู้จักบ้าน

มันมันมาถึงที่บ้านเลยมันมันก็เลยแบบ มันอาจจะไม่อ
รถคันเดิมมามันอาจจะให้ส่งคนอื่นมาซึ่งมันก็ไม่ไม่

วันนี้เราชนะมันจริงแต่เกิดวันหน้ามันแอบมารอบทำร้ายโดยที่เรา
นี่เป็นความกังวลในมุมของญาติ
ผู้เสียหายนะครับ ก็เป็นไปได้นะ
ถ้าคนก่อเหตุจะย้อนกลับมาโดยที่รอบนี้ไม่ได้ขับรถคันเดิมมาอย่างนี้
มาในรูปแบบใหม่ จะเกิดอะไรขึ้นล่ะใช่
ดังนั้นถ้าเป็นมุมแบบนี้ผู้เสียหายสามารถร้องขอความช่วยเหลือ
จากทางคุณตำรวจได้นะครับในเรื่องของความปลอดภัย

เราเช็คต่อเรื่องนี้กับสภ.เมืองสมุทรสาครครับ
ตำรวจบอกว่าผู้เสียหายยังไม่ได้ลงบันทึกประจำวัน
ยังไม่ได้แจ้งดำเนินคดีกับใคร
เหตุผลของเธอคือเดี๋ยวขอไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
แล้วจะนำผลการตรวจร่างกายมาแนบเป็นหลักฐาน

ดังนั้นเดี๋ยวรอความชัดเจนครับเรื่องทางคดีและมีความคืบหน้า
เดี๋ยวจะรายงานให้ทราบต่อไปนะฮะในเรื่องนี้นะฮะ